คุณผู้ชมครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
หวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน มีความเคลื่อนไหว ค่ะ
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าว่าเป็นของใครนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นหนึ่งในคดีที่ฟ้องร้องกัน
ไว้ในชั้นศาลนะครับเป็นคดีที่ฝั่งของหมวดจรูนฟ้องครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินกับเจ๊พัด
สองแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีข้อหาร่วมกันเบิกความเท็จที่ว่าไปฟ้องสารแพ่งก่อนเลยครูปรีชา
แล้วก็ไปเบิกความจนสารแพ่งสั่งอายัดเงินหมวดจรูนหมวดจรูนก็เลยไปฟ้องว่านี่คุณไปเบิกความเท็จในสารแพ่งนี่
แต่ฟ้องที่สารอาญานะครับวันนี้สารนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่นะครับก็ทั้งฝั่ง หมวดจรูนก็คือร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลกับครอบครัวก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็มากับทนายสิทธาด้วยนะครับส่วนฝั่งของเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดก็มีทนายความมานะครับ
ครูปรีชานี่ก็ไม่ได้มีทนายความมานะวันนี้นะมีแต่ทนายความของเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดนะครับ
ครูปรีชาเนี่ยทางทนายความของเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดบอกว่าก็ไม่รู้ว่าใครจะมาแทนหรือว่าตั้งใครเป็นทนายแทนหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบคือมีแต่ทนายทางคดีแพ่ง
อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เข้าห้องพิจารณาคดีแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
ทางทนายสุชพงศ์บุญเสริมทนายความของเจ๊บ้าบินฝั่งครูปรีชานะครับก็บอกว่า ศาลท่านให้จำหน่ายคดีชั่วคราวนะครับ
จำหน่ายคดีชั่วคราวก็คือเพื่อให้รอฟังข้อเท็จจริงจากคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนในศาลอาญาเอาไว้ในข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจร
สารท่านนัดไต่สวนมูลฟ้องไปแล้วเมื่อสี่มิถุนายนแต่ยังไม่แล้วเสร็จ
นัดใหม่อีกครั้ง๒๙พฤศจิกายน
คดีตรงนี้สารท่านยังไม่ได้บอกว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่
เพราะฉะนั้นเมื่อมีคดีนี้ในส่วนของสารอาญาที่หมวดจรูนฟ้องครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัดว่าเบิกความเท็จในคดีแพ่ง
ศาลก็เลยบอกว่างั้นให้รอก็แล้วกันเพราะในฝั่งของคดีที่ครูปรีชาฟ้องเขาคืบหน้าไปก่อนแล้ว
ไต่สวนมูลฟ้องไปนัดหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือให้รอกันก็แล้วกัน
คดีเนี่ยมันมูลของเรื่องเป็นเรื่องนิดเดียวว่าใครเป็นเจ้าของสลาก ปัญหานั้นนะครับก็คือต้องรอ
โดยหลักเนี่ยก็จะรอในส่วนส่วนคดีแพ่งแต่เนื่องจากว่ามีการฟ้องคดีอาญาในมูลเดียวกัน
ก็เลยกลายว่าต้องรอฟังข้อได้จริง ในคดีอาญาเสียก่อน
ดังนั้นคดีนี้ก็เหมือนกันมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
ก็เลยต้องไปรอฟังผลของคดีอาญา ที่ทางครูปรีชาเขาฟ้องหมวดจรูญ
ที่ไต่สวนไปครั้งแรกเมื่อวันที่สี่ สี่มิถุนายนนะครับ
ไม่มีคำว่าได้เปรียบเสียเปรียบหรอกครับเพราะว่าต้องรอฟังข้อเท็จจริง
ถ้าข้อเท็จจริงมันชัดเจนมาเนี่ยข้อข้อกฎหมายมันจะตัดสินมาชัดเจนว่า
ตามนั้นว่าใครเป็นผู้ที่ควรจะชนะหรือแพ้อะไร
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มองดูว่า ในเรื่องของการฟ้องแพ่งก็ดีฟ้องคดีอาญาก็ดี
ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันมาจากมูลเดียวกันขยายไปหลายๆเรื่อง
ซึ่งถ้าไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายไว้รอฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะพัวพันไปอีก
ถ้ามีการเบิกความก็อาจจะมีการฟ้องซ้ำซ้อนกันไปใหญ่
ความพร้อมเจ๊บ้าบินวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ครับ เราจะมาที่ศาลไปเตรียมความพร้อม ยี่สิบเก้า
น่าจะเป็นเรื่องที่เขามาเป็นพยานผมดูแล้วเขาก็พร้อมนะครับ
เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการสร้างกระแสจนเหมือนเจ๊บ้าบินเข้าไปพัวพันจนเป็นเรื่องเรื่องมากมายใหญ่โต
ทางเหมือนจะผิดหวังเล็กน้อยอะค่ะเนี่ยค่ะครับเพราะว่าเขาเตรียมตัวไปเยอะไงคะ
มีทั้งหมวดจรูนไปมีหลักฐานอื่นอีกเพียบเลยคือคาดว่าสารท่านน่าจะ
สวนมูลฟ้องจบภายในวันเดียวแต่ทนายสิทธาก็บอกว่าเข้าใจและเคารพศาลนะคะ
สารท่านจำหน่ายคดีชั่วคราวเพราะว่าทั้งสองคดีเป็นเรื่องในหมวดเดียวกัน
คดีอาญากับคดีอาญาเหมือนกันเนี่ยก็คงต้องรอคดีใดคดีหนึ่งแล้วค่ะ
ซึ่งศาลท่านได้ถือว่าคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนเป็นคดีหลัก ก็เข้าใจแล้วก็เคารพนะคะ
ส่วนคดีที่ทางกองปราบและปปปดำเนินการก็คาดว่าอาจจะเร็วกว่าคดีที่ศาลกาญจนบุรีซะด้วยซ้ำค่ะ
รอไปก่อนนะครับจริงๆแล้วถามใจผมผมก็อยากจะจะสืบแล้วนะครับจะสืบแสดงพยานหลักฐานของเรานะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่ว่าในเมื่อท่านมีดุลพินิจแบบนี้นะครับเราก็ พร้อมที่จะ ปฏิบัติตามนะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยทางทนายครูปรีชาเข้ามาร้องขอเลื่อนคดีด้วยนะครับแล้วก็ศาลเห็นว่าเรื่องนี้นะครับมันน่าจะต้องพิจารณาในคดีอาญาเรื่องนั้นก่อน นะครับก็ไม่ขอก้าวล่วงคำวินิจฉัย
ศาลจริงๆแล้ววันนี้เราก็อยากจะสืบนะครับเราก็เตรียมพยานหลักฐานมาพร้อมนะครับที่จะสืบแต่ว่าไม่ได้สืบก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนหมวดจรูนค่ะก็บอกว่ามีกำลังใจดีนะคะ
วันนี้ก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่เหมือนกัน
แต่ก็เคารพในคำสั่งสารที่ให้จำหน่ายคดีชั่วคราว

ส่วนกรณีที่การไต่สวนเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาไม่ได้มาด้วย
ก็เพราะไม่อยากจะเจอครูปรีชาหรือเปล่า

จรูนก็บอกว่าไม่ได้อยากพบหน้ากับคนที่ทำให้ครอบครัวตัวเองเดือดร้อนอยู่แล้ว
แล้วผมก็ไม่อยากเจอเขามาตั้งนานแล้วแหละ เพราะคนที่เขาทำให้ครอบครัวผมเดือดร้อนเนี่ย มันก็ไม่สมควรที่จะดู มองหน้ากันแล้วผมว่านะ เท่ากับว่าคดีนี้ที่อยู่ในศาลที่กาญจนบุรีนะทั้งแพ่งและอาญาเนี่ย
คดีหลักก็จะไป รออยู่ที่คดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร
ซึ่งสารนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้ง ยี่สิบเก้า มิถุนายน
เพราะว่าคดีแพ่งที่ครูปรีชาฟ้องไปก่อนหน้านี้
ฟ้องหมวดจรูนว่าละเมิดลาบอันไม่ควรได้ สามสิบ ล้านบาทแล้วก็อายัด ไว้ด้วยเนี่ยอายัดเงินไว้อีกเนี่ยนะฮะ อืม ค่ะ
สารแพ่งท่านก็จำหน่ายคดีไว้ชั่วคราวก่อนนะ ใช่ค่ะเพราะ

คดีอาญาในส่วนของหมวดจรูนฟ้องครูปรีชา ศาลก็ให้จำหน่ายคดีชั่วคราว อาญาด้วยกัน
ให้มารออันนี้ของของครูปีชาฟ้องหมวดจรูนเนี่ย ใช่ค่ะ

เพราะมันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันหมดนะคะ